ช่วงนี้ได้เวลาของอร่อยกันแล้ว
จะพาไปกินข้าวต้มปลาระดับ

ติดตามกันเลยในช่วง ตลอด กินตลอดกิน

สมัยคุณปู่หลังสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ

แล้วตอนนี้กิ๊กก็เข้ามาดูแลค่ะ
ตอนแรกจะอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านค่ะ

แล้วก็พอหลังจากอากงเสียค่ะ

เป็นเจ้าของร้านข้าวต้มปลากิมโป้ค่ะ
เป็นรุ่นที่สามต่อจากคุณพ่อค่ะ
ก็คือตั้งแต่เรียนจบมาคุณพ่อก็คือส่งต่อให้ทำ
แล้วก็ต้องเรียนรู้ใหม่ทุกอย่างเลยค่ะ
หลักๆแล้วเห็นคุณพ่อเหนื่อยแล้วก็แบบอยากเข้ามาช่วยด้วยอะค่ะ

สดใหม่อร่อย

อย่างเนื้อปลาเก๋าเราก็จะคัดที่ สิบห้า กิโล

จะมีปลากระพงปลาเก๋าปลาเก๋าแดงแล้วก็เต่าเต้ยค่ะ
แล้วก็จะมีพวกซีฟู้ดด้วยเป็นกุ้งหมึกหอยนังลมค่ะ
วันนี้ก็จะแนะนำเป็นข้าวต้มปลาเก๋าค่ะ
แล้วก็ข้าวต้มปลาเต่าเต้ยแล้วก็ยำปลาเก่ารวมมิตรค่ะ
เก๋ารวมมิตรก็จะมีปลาเก๋ากุ้งปลาหมึกค่ะ

ก่อนถึงเจริญกรุง เจ็ดสิบสาม ค่ะ
หรือว่าคุณลูกค้าสามารถติดตามได้ในเพจ เฟซบุ๊ก ค่ะ
ซื้อข้าวต้มปลากิมโป้ได้เลยค่ะ
เบอร์โทรก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง เก้า ห้า หก หก หก ห้า ค่ะ

ได้ที่ร้านข้าวต้มปลากิมโป้ค่ะ